ท่านผู้ชมครับที่กระบี่เนี่ยพิษภัยของยาเสพติดนะครับ
ลูกชายวัยยี่สิบเก้าปีเสพยาจนหลอนไปซ้อมแม่นะ
ซ้อมแม่เป็นกระสอบทรายเลยเพราะบอกว่านึกว่าแม่คือกระสอบทราย
อันนี้เรื่องจริงนะฮะท่านผู้ชมครับไปดูนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่ไปรวบตัวกันนะครับ
นายคนนี้เนี่ยสมมุติว่าชื่อบอยกันแล้วกันอายุยี่สิบเก้านะครับ
จากซ้อมแม่จนเจ็บนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักที่ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
จับได้ก็พาไปค้นห้องนะ
ในห้องนอนของในบอยเนี่ยเจอยาบ้านะครับ

ใส่ขวดเอาไว้ขวดสองลิตรนะ ค่ะ

เยอะแยะไปหมดเต็มไปด้วยยาเสพติด

คือในคนนี้เนี่ย
ก็ยังมึนเมายาเสพติดนะครับ
เขาบอกว่าเขายอมรับว่าทำร้ายแม่จริงนะ

ถามว่าแล้วทำทำไมหลอนยังไง

คือกระสอบทรายสำหรับซ้อมมวย
นี่ฮะโอ้โหแล้วคุณแม่เนี่ย

ครั้งล่าสุดคือตีสามนะฮะ

แล้วอยู่อยู่ลูกชายเนี่ยลักษณะเหมือนคน

เข้ามาถึงก็มาเตะมาต่อยเลย

แม่เนี่ยช้ำไปทั้งตัวโดยเฉพาะที่ศีรษะนะครับ

ออกไปหาญาติที่บ้านอยู่ไม่ไกลกัน
แล้วไม่กล้ากลับเข้าบ้านอีกเลย
บอยบอกทำแม่ไปหนเดียวใช่ไหม

ติดยาเสพติดหนักมากขึ้น
บางครั้งมาบังคับเอาเงินจากแม่นะครับ
คือแม่ก็เป็นชาวสวน
เวลาแม่ขายปาล์มอะไรพวกนี้ได้เนี่ยสามพันสี่พัน

ไม่เอานมใช่ไหมตั้งแต่นั้นมา ตาเดี๋ยวกินดาวต้ม ไม่แต่จอกจอกแม่จนว่า แล้วก่อนนี้ทุกแม่ทุกทำลายไล่วันเลย ค่ะสามหนตั้งนี้ แต่จึงไอ้คนล่าสุดนี่แหละคืน แต่ค่ะค่ะตีสามเมื่อวาน
อยู่โยก็เข้ามาทำลายเลย ค่ะค่ะทางทางชัดทางโต๊ะ นี่บวมหมดแล้ว โอ้โหดูสิฮะ

นะครับคือเรื่องของยาเสพติดต่างนะฮะ

เพราะแม่ถูกทำร้ายมาหลายครั้งแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยถึงขั้นฟันหักไปหลายซี่นะฮะ

เห็นว่าเป็นลูกชายแต่ครั้งนี้ไม่ไหวจริงนะฮะ